เพราะว่าเรามีครอบครัวบัวหลวงมาพูดคุยกันในรายการ

เรื่องของการออมแล้วก็การลงทุนนี่แหละค่ะ

แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต้องทำแบบไหน
ถึงจะเหมาะสมแล้วก็ได้สัดส่วนที่ดีและเหมาะกับตัวเอง
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำกันเลย
พูดคุยกันนะคะกับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ต้องถามก่อนว่าความสำคัญของการออม
จริงแล้วเราจำเป็นต้องออมไหมคะสำคัญไหม?
จำเป็นจำเป็น เพราะว่าเงินเงินมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเราต้องใช้ตลอด
ถูกไหมครับถ้าไม่ออมมันแต่ปัจจุบันคนไม่ได้ออม ค่ะ
พอไม่ออมมันชีวิตมันไม่สบาย
ทีนี้ถ้าถามว่าออมกับลงทุนต่างกันป่ะคะ?

เออคือประเด็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนการออมคือการลงทุนแล้ว

สมัยก่อนถ้าเทียบคือประมาณสัก หกเจ็ด ปี

เท่ากับว่าคือการการเอาเงินไปต่อยอดเท่ากับการลงทุนแล้ว
ใช่ สมัยก่อน คือเวลาเราเอาเงินฝากธนาคารเนี่ยถูกไหมคะ

แต่เดี๋ยวนี้ลองสังเกตดูมันไม่ได้เลย
ถ้าค่าเฉลี่ยสมัยก่อนมันประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป

นั่นแปลว่าวันนี้เราฝากธนาคารเฉยๆเนี่ยมันจนลง

เราจะเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนให้มันรวยขึ้น

ไปไปซื้อเกรงกำไรทองแล้วทองขึ้น

แต่ประเด็นคือการลงทุนมีความเสี่ยง

พอไม่เสี่ยงดอกเบี้ยมันศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์

เพราะรัฐบาลการันตีถูกไหมมันก็ให้ค่ะ

ทองเนี่ยพอฝากไว้เนี่ยมันเราเราจะได้เงินแต่เมื่อเราขายทอง
มันจมไง มันจมนะครับทองมันเหมือนถ้าถ้าให้เทียบผมว่ามันเป็นการเก็งกำไรมากกว่า อืมอ๋

ค่ะอ๋องั้นที่เขาบอกว่าลงทุนในทองก็จริงแล้วน่าจะค่อนไปทางเก่งกำไร
มันเป็นเก็งกำไรแต่ถ้าพูดถึงอสังหาเนี่ย
คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเอออสังหาจริงก็ใช่ซื้อมาปล่อยเช่า

อันนี้การลงทุนแต่ปัญหาคือมันเริ่มยาก
มันเริ่มยากก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอสังหาราคามันแพงขึ้น
พอซื้อมาแล้วถามว่าคนคนอยากจะเช่าเนี่ยมันน้อยลง
นี้ถามคนรุ่นใหม่คุณอยากทำอะไร
ถ้าให้เลือกระหว่างเช่ากับซื้อเนี่ยคนส่วนใหญ่จะซื้อถูกไหม
เพราะว่ามันได้ที่ดิน มันได้
มันได้ตัวอสังหาใ ช่ ไหมมันได้คอนโดมันได้ บ้าน อืม ได้ ของ ใช่
คือประเด็นคือถามว่าอ้าว งั้นอย่างนี้ มันก็หาคนเช่ายากสิ
ใช่ไหมพอหาเช่ายากเนี่ยเราก็ต้องมองว่าแล้วตอนนี้มันมีทางเลือกอะไร

ก็คือตอนนี้ผมพูดเรื่องหุ้นแหละ อ่า
หุ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่นึกว่าจะต้องซื้อซื้อขายขาย

ออมในหุ้นจดไว้คุณผู้ชมจดค่ะออมในหุ้น
ทีนี้อย่างที่บอกหุ้นเนี่ยคือบางคนได้ยินคำว่าหุ้นก็ขนลุกแล้วล่ะ
เพราะว่าหลายคนก็พังเพราะหุ้นนี่แหละ

เพราะว่าคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ซื้อซื้อขายขาย

เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะมันอยู่ตรงไหนอะ อ่า

คือออมในหุ้นมันจะต่างกับการเก่งกำไรในหุ้น
การเก็งกำไรหุ้นคือซื้อๆขายๆถูกไหม อ๋อ

แต่ถ้าเกิดเป็นนักออมเนี่ยก็คือ
เราเอาเงินเนี่ยไปวางไปซื้อหุ้น
แล้วถือเฉยแล้วถามว่าทำไมจะรวยอะ
ถือถือทิ้งไว้เลยเหรอคะ เออแล้วทำไมจะรวยอะ ถือทิ้งไว้เลย ก็ระยะยาวสัง
ผมยกอย่างสมมติวันนี้ผมเห็นว่าบริษัทอย่างบริษัทหนึ่งอายุผมยกอย่างผมบอกเซเว่นอีเลฟเว่น ผมดูว่าเอ๊ะบริษัทน่าจะเติบโตนะ อ่า ค่ะ

เข้าไปซื้อหุ้นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วถือให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้
อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าการลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีป่ะคะ?
ใช่ เพราะบริษัทส่วนใหญ่ถ้าสังเกตเนี่ยถามว่าบริษัทโตปีกี่เปอร์เซ็นต์

เหมือนเราเป็นพนักงานพนักงานบริษัทเนี่ยถามว่ามีปีไหนไหม
ที่บริษัทเดินมาวันนี้ขอให้ยอดขายพวกเราลดลงนะไม่มี
ดังนั้น ดังนั้นทุกปีแปลว่าอะไรทุกปีแปลว่าคนในบริษัทนั้นน่ะ ไม่มี
จะพยายามทำให้บริษัทโตขึ้นอย่างน้อยปี๑๕เปอร์เซ็นต์
ถ้าเราไปซื้อหุ้นเนี่ยถ้าในมุมของเจ้าของเนี่ย
สมมุติเราเรามองคุณธนินว่าคุณธนินเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
ถามว่าคุณธนินทำอะไรคือ แกก็ถือหุ้นเซเว่นเฉยๆ
แล้วปล่อยให้มันโตไปเรื่อยๆ และทุกปีที่แกได้

ใช่ ใช่ ก็รอไปเรื่อยแต่คือต้อง อดทน
แต่ต้องและจังหวะสำคัญนะครับเนี่ยแหละ
คือปัญหาเรื่องเรื่องของออมในหุ้นเนี่ย
คนคนนึกนึกว่าการออมหุ้นคือการซื้อหุ้นแล้วซื้อซื้อขายขาย
อา ค่ะ ไม่ใช่ความเป็น หุ้นคือ ถือหุ้น
ถ้าดีที่สุดคือซื้อหุ้นแล้วถือชั่วชีวิต

ถ้าเราจะพูดถึงวิธีที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ย

ออมในหุ้นคือการลงทุนที่เสี่ยงน้อยที่สุด

พื้นฐานเงินเดือนหรือว่าค่าใช้จ่าย
ว่าสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนกัน
เราควรแบ่งสรรปันส่วนยังไงถึงจะเหมาะสมคะ

ค่อยลองเจาะดูสำหรับนักศึกษาจบใหม่

สิ่งสำคัญก็คือว่าเราเราต้องสร้างมุม
พูดง่ายๆเงินให้มันเติบโตระยะยาว

นะครับคือนอกนอกจากถ้ามองอย่างนี้
เงินที่ใช้ส่วนที่เราใช้เนี่ย

แต่ถ้าเงินที่เราปกติที่เคยฝากธนาคาร

แล้วเราเราเป็นเงินที่เราออมเนี่ยนะครับ

ผมผมว่าเรามาออมในหุ้นอาจจะดีกว่า
แต่ทีนี้การจะออมในหุ้นได้เราต้องศึกษาใช่ไหมคะ?

อ่านหนังสือสมมติอ่านหนังสือออมในหุ้นผมก็ได้นะ

หลายครั้งมักจะได้ยินคำพูดที่คนบอกว่า

เดี๋ยวก็ต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่เงินไม่เหลือเก็บหรอก

คือเข้าไปเปิดบัญชีคุณมีตังค์พันบาท

เพราะซื้อหุ้นขั้นต่ำคือซื้อร้อยหุ้น
แล้วหุ้นบางหุ้นมาหุ้นหุ้นละสามบาทสี่บาทร้อยหุ้นก็

คุณมีเงิน ห้าร้อย บาท คุณก็ซื้อหุ้นได้แล้ว นะครับ อ่า

ผมแนะนำคือสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ย
เวลาเริ่มเริ่มออมเนี่ยเราอาจจะเราต้องตัดออกมาก่อนใช้
สมมุติเงินเดือนเราร้อยหนึ่ง
เราจะตัดประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ก่อน
ลองเอาห้าเปอร์เซ็นต์นี้ลองไปออมในหุ้นดู
คือเท่ากับว่าหัก ห้าเปอร์เซ็นต์นี้มาเป็นส่วนเหมือนรายจ่ายประจำไปเลย

คือแทนที่คุณจะจ่ายจ่ายออกไปแล้ว

แต่ถ้าเกิดเราเราจ่ายเป็นการลงทุน

เราจะรวยขึ้นโดยที่ว่าเราเราลงทุนเป็นนะครับ อ๋อ

ถามว่าถ้าให้มองเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเหมือนซื้อที่ดิน

แต่วันนี้ถ้าบอกว่าคุณจะซื้อที่ดินแล้วซื้อที่ดินสักผืนหนึ่งวันนี้

มากจริงตอนนี้ที่ดินขึ้นเอาขึ้นเอา
ใช่ที่ดินที่ดีนี่คือที่ดินอยู่ในกลางเมือง

คำถามคือถ้าคุณไม่ใช่มหาเศรษฐีคุณ คุณมาลงทุนในที่ดินไม่ได้อืม

แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นเนี่ยเราบอกอยากได้หุ้นอย่างเนี่ยอย่างได้อยากได้หุ้นการท่าอยากได้หุ้นปตทอยากได้หุ้นอะไรเนี่ย

ซึ่งผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยถ้าเทียบถ้าให้เทียบนะดีกว่าที่ดิน

เพราะที่ดินเนี่ยระยะยาวเนี่ยให้มัน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่หุ้นให้มัน สิบสอง
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องมาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะคะ
เพราะว่าหลายคนมองว่าเงินเดือนมีแค่นี้ไม่เหลือเก็บ
คุณแพทย์บอกแล้ว ห้าร้อย ก็ลงทุนในหุ้น ออมในหุ้นได้
เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมุมมองกันตอนนี้อาจจะลองเริ่ม
อย่างที่บอกว่าหักสักห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนออกมาเป็นรายจ่ายประจำ
ที่เราจะกันเอาไว้เพื่อออมในหุ้นเพื่อลงทุนให้มันงอกเงยขึ้น
จริงการออมในหุ้นหรือการลงทุนอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็ได้
หนังสือออมในหุ้นจะจำเอาไว้แล้วก็ถ้าใครไปหาร้านหนังสือ
ลองไปศึกษาดูได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
ไม่มีความเสี่ยงเลยคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเราศึกษาให้ดีพอ
แล้วก็ออมให้เป็นเหมือนที่คุณแพทย์บอกเนี่ยก็แน่นอนว่าเราน่าจะ
เรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มจากเงินที่เรามีอยู่ได้นะคะ
สอนคนที่ไม่เป็นเลยนะ ให้ลงทุนในหุ้น นะครับโดยฝึกเงินจริงนะ ค่ะ
ฝึกเงินจริงใช้เงินจริง ฝึกเงินจริงใช้เงินจริงนะครับ
ถ้าสนใจลองลองเข้ามาดูในในเว็บของบัวหลวง
เชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากเริ่มเป็นนักลงทุนแล้วก็เข้าไปดูโครงการนี้ได้เหมือนกัน
โครงการนี้เห็นว่าเป็นโครงการช่วยเหลือนักลงทุนเริ่มต้น

เขาบอกว่าทำทุกปีแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยออกมาเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพด้วยนะคะ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมนะคะ
อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงมา
ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการออมแล้วก็การลงทุน